ตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ต่อเลยนะฮะที่เพชรชบุรีนะครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้ว
ผู้ชายคนหนึ่งเกิดอาการคลุมคลั่งแล้วมีปืน
คนนี้นะฮะเก็บตัวอยู่ในบ้าน ความจริงมีนัดต้องไปขึ้นศาล
สุดท้ายใช้ปืนเนี่ยยิงคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวหน้าบ้าน
ล่าสุดเสียชีวิตไปสามคนนะครับ นี่คือภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ ค่ะ
ปิดล้อมที่หน้าบ้าน เพื่อเจรจาให้วางอาวุธแล้วก็ออกมามอบตัว
สพเมืองเพชรชบุรีนะครับระดมกำลังเข้าปิดล้อมบ้านพัก
หมู่บ้านกรุงเพชรซอยสี่ ตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองเพชรชบุรี
หลังได้รับแจ้งเหตุนะครับว่าผู้ชายคนหนึ่งมีอาการคลุมคลั่ง
ใช้ปืนยิงอยู่ในหมู่บ้าน ทำให้คนที่ผ่านไปแถวหน้าบ้านเนี่ย
ถูกยิงเสียชีวิตไปสามนะครับแล้วบาดเจ็บอีกสาม
และคนร้ายยังใช้ปืนยิงอยู่ตลอดเวลา ช่วงที่ตำรวจมาปิดล้อมก็ยิงออกมานะฮะ
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับ เป็นคนที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาแถวหน้าบ้านพอดี
ค่ะ คือที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
อันนี้คือจุดที่อยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามบ้านนะอีกฝั่งหนึ่งค่ะนะ
อีกฝั่งหนึ่งที่เสียชีวิตอีกอีกหนึ่งจุดเนี่ยนะฮะ
จะเห็นหลังคาบ้านของเขาเป็นส่วนที่มีสีฟ้าขวามือ ค่ะ
นั่นคือหลังคาบ้านของผู้ก่อเหตุ อืมอ่านี่นะฮะ
คือจะเป็นสองชั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะหลังคาสีแดงนะ ค่ะ
อ่าสีแดงเลือดหมูแต่หลังของคนที่ก่อเหตุเนี่ย
จะมีส่วนเหมือนกับเขาคงเปลี่ยนหลังคา ค่ะ
เบื้องหลังคาจะเป็นสีฟ้า นี่นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ
ประมาณสิบสี่นาฬิกา นี่เป็นมุมกว้างนะครับ
โรนมุมสูงนะครับทุกผู้ชมครับ ซ้ายมือนะฮะนี่นะฮะ
เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับแต่ละหลังก็มีรั้วล้อมรอบนะครับ
จุดที่คนร้ายเก็บตัวอยู่ในบ้านแล้วก็ใช้ปืนยิงออกมานะฮะ

หนึ่งในคนเจ็บนะครับก็คือร้อยตำรวจรีกระหนกศักดิ์มุทาการ
เป็นนายกอบตในพื้นที่นะฮะนายกอบตต้นมะม่วง
ตอนนั้นเดินผ่านหน้าบ้านหลังเกิดเหตุพอดีนะครับ
พอทราบเหตุพยายามจะเข้าไประงับเหตุ ถูกคนร้ายเนี่ยใช้ปืนยิงออกมาจากบ้านนะฮะ ค่ะ
ซึ่งคนร้ายซ่อนตัวอยู่ในบ้านทำให้ ร้อยตำรวจตรีกนกศักดิ์ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะกระสุนนี่ ถากแก้มแล้วก็ใบหูนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บนะครับ อีกคนนึงนะครับนายกฤษดาศรีทาอายุสามสิบหกปี
ถูกยิงกระสุนเข้าแถวก้นหนึ่งนัดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
อีกหนึ่งคนยังไม่ทราบชื่อนามสกุลและอายุนะครับ นี่ฮะตอนที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปเอาตัวออกมาได้ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในขณะนี้
คนนะครับเสียชีวิตอยู่ที่ถนนในหมู่บ้านแถวบ้านของคนที่ก่อเหตุ
คนก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับชื่อนายอนุวัฒน์แหวนทองอายุสามสิบปี
เขาเคยฝึกทหารพรานนะฮะ ข้อมูลล่าสุดบอกเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานด้วย
หลังก่อเหตุก็ยัง หลบอยู่ในบ้านนั่นแหละนะครับตำรวจกว่าหนึ่งร้อยนายนะครับ
นำกำลังมาปิดล้อมพื้นที่เกิดเหตุพยายามเจรจาให้นายอนุวัฒน์ ออกมามอบตัว
ให้ยอมวางอาวุธ แต่เจรจาตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุบ่ายสองนะฮะ
ยังไม่เป็นผลนะครับ คือวันนี้เนี่ยนายอนุวัฒน์ มีนัดต้องไปขึ้นศาลนะครับ
ศาลจังหวัดเพชรชบุรี ในคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ยาเสพติด นะฮะ ค่ะ อืม
สุดท้ายเนี่ย ไม่รู้ยังไงนะฮะเกิดอาการเครียดแล้วก็คลั่งอยู่ในบ้าน
แต่ปืนยิงออกมาไปโดนคนที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวหน้าบ้าน
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้ปฏิบัติการจากเบาไปหนักนะครับ
เริ่มจากการเจรจาก่อนนะฮะ แล้วก็จะเพิ่มมาตรการที่เข้มข้นขึ้นนะครับ
มีการยิงตอบโต้ออกมาด้วยนะครับ ระหว่างนี้ก็ต้องอบพยพผู้คนออกจากพื้นที่แถวนั้นนะฮะ
โดยเฉพาะในย่านนั้นเนี่ยมีจุดที่เขาเปิดเป็นที่เรียนพิเศษ
มีเด็กมาเรียนพิเศษอยู่สี่สิบคนได้ ก็ต้องอบพยพออกมานะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ทำให้ณขณะนี้เหลือแต่กำลังของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาเจรจาระงับเหตุนะครับ
ซึ่งตำรวจเนี่ยแน่นอนอย่างที่พี่อุ๋ยบอกนะคะว่าก็ทำตามมาตรการก็คือไล่จากเบาไปก่อน
เบาก็คือการเจรจากลายเกลี่ยเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวตำรวจเจรจาอยู่นานไม่เป็นผลเลย
สุดท้ายต้องเชิญแม่ในอนุวัฒน์นะคะมาเจรจาผลเป็นยังไงคุณผู้ชมลองดูช่วงนาทีเจรจากันหน่อยนะคะ
โทรหาแม่ได้ไหมลูก
หาแม่ ให้แม่ทำไงบอกแม่มา ให้แม่เข้าไปรับหรือว่ายังไงหรือให้เพื่อนตอบไปรับลูก ปิง ฟังแม่นะ ปิงได้ยินเสียง
แม่ไหมตอบตอบหรือโทรหาแม่ด้วย
คือเนี่ยค่ะแม่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมพยายามเจรจานะคะ
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากในบ้านเลย
แต่เป็นจังหวะที่ถ้าเป็นตำรวจเจรจาเนี่ยจะมีการยิงโต้ตอบออกมาเป็นระยะระยะนะคะ ซึ่งจนถึงตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเกลี้ยกล่อมหรือว่าแม่
ของเจ้าตัวเกลี้ยกล่อมก็ยังไม่มีทีท่าจะมอบตัวนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องมีการเพิ่มกำลังในการปิดล้อม

แล้วก็เริ่มใช้โดรนในการบินสำรวจพื้นที่ค่ะ
มันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วันที่สายใหม่นะ

แต่ตอนนั้นคนก่อเหตุที่เป็นตำรวจอะ
คลั่งอยู่ในบ้านแล้วก็ไม่ได้ยิงออกมาด้านนอก

นี่ตอนที่แม่ นี่นี่คุณแม่นะคะ
ใช้เครื่องขยายเสียงจากรถของตำรวจนะ

เพราะว่าก็ถือว่าเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายนะคะ

ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าตอนนั้นขับรถมากำลังจะเข้าบ้านนี่แหละในหมู่บ้าน

พอมาถึงเห็นจักรยานยนต์ล้มอยู่สองคัน
มีคนนอนอยู่สองคน

จนมีคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย
เป็นรุ่นน้องสองคนที่มาจอดรถอยู่แถวนั้น

แล้วพอรู้เหตุว่าเอามีคนคลุมคลั่ง

คือตอนนั้นก็เห็นคนเนี่ยโผล่หน้าออกมานะครับ

ผู้ที่เขาล้มอยู่กับจักรยานยนต์ที่หน้าบ้านเนี่ย
ก็คือถูกคนในบ้านคนนั้นเนี่ยยิงออกมานะครับ
ซึ่งความจริงแล้วเขาก็รู้จักกันดีนะฮะ
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุก็คือคนในหมู่บ้าน

แต่ปกติเวลาเจอกันเขาก็ยิ้มทักทายปกตินะ
แล้วชอบแต่งชุดลายพรางอะ

อ่าสักพักหนึ่ง

สักพักหนึ่งมีน้องสองคนที่อยู่ ที่อยู่

ผมก็เรียกเขาจอดอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
สักพักเขาก็โผล่หน้าออกมาแล้วก็
มาครับ ครับ รู้จักรู้จัก คนยิงนี่คือคือเจ้าของบ้าน เอ่อรู้จักกันไหม รู้จักชื่อไหมอะไรไหม

ทำอาชีพอะไร เขาเนี่ยแม่
แม่เขาอยู่ตรงนี้ครับแม่เขานั่งอยู่หน้าร้านค้า
หลายๆหลายๆพังป่าไม้อยู่ครับไม่
ใจว่าเขา ใช่ครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นหน่วยไหน ไกลเห็นว่าเครียดเกิดจากอาการเครียดด้วยใช่ไหมที่ว่าวันนี้ต้องขึ้นศาล ใช่ใช่

ทะเลาะวิวาท ทะเลาะวิวาทกับบ้านใกล้เคียงตรงข้ามครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตทั้งสามศพได้แล้วนะคะ
คนแรกก็คือนายรัฐกรทองแก้วหรือว่านายเบลอายุยี่สิบสองปี
คนที่สองนายพระศิสิทธิ์พระศิสิทธิ์เอ็มโอดหรือว่านายโอ๊ตอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนนี้ที่ว่าเป็นรายเดอร์มาส่งเอกสารนะคะ
และคนที่สามคือนายศิรพัฒน์วัฒนะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
คนนี้คือผู้เสียชีวิตนะคะ
โชคร้ายมากนะฮะ แสดงความเสียใจด้วยจริงๆค่ะ
ส่วนรายชื่อคนเจ็บค่ะคนแรกคือร้อยตำรวจตรีกนกศักดิ์มุทธาการนะคะนายกอบตต้นมะม่วง
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
คนที่สองคือนายกฤษดาศรีทาอายุสามสิบหกปี
คนนี้ถูกยิงเข้าที่ก้นหนึ่งนัดนะคะ

แล้วก็อีกคนนึงก็คือนางสาวกาญจนาพุทธแย้มอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
มันเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายๆวันนี้นะฮะ ค่ะ
นาฬิกาสามสิบนาที
มีคนในหมู่บ้านเนี่ยที่เป็นเพื่อนบ้านกับผู้ก่อเหตุ
ขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านแล้วก็ผ่านมาแถวหน้าบ้านนะนะ
ก็คือนายประพันธ์เมื่อกี้แหละที่ให้สัมภาษณ์กับเราอะ
เขาก็เจอจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่
มีคนนอนอยู่กับพื้นอยู่สองคนก็ไม่ตรวจสอบนะฮะ

ระหว่างนั้น ผู้ก่อเหตุคือนายอนุวัฒน์เนี่ย
โผล่หน้าออกมาจากตัวบ้านนะฮะ
แล้วก็มาไล่เขาบอกให้ออกไปอย่ามาอยู่แถวนี้
ค่ะ สิบสี่นาฬิกาศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีได้รับแจ้งเหตุ
คลุ้มคลั่งใช้ปืนไล่ยิงชาวบ้าน

โดยแจ้งพิกัดว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่า
ในพื้นที่บ้านไร่กล้วยตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมือง
ตำรวจก็มาด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษก็มาด้วย
แล้วก็พบว่ามีชาวบ้านตอนนั้นถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
โดยศพผู้เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่ในซอย

ตำรวจเดินทางไปถึงตอนนั้นยังไม่สามารถเข้าไปในบ้านหลังเกิดเหตุได้นะฮะ
หลังที่คนร้ายเก็บตัวอยู่ในบ้านนะครับ
เนื่องจากคนก่อเหตุใช้ปืนยิงออกมาตลอดเวลา
มีเสียงปืนดังออกมาแบบเป็นระยะเลยนะครับ
จนสิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที
พลโนตรีปิตินฤขัดพิชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
นำกำลังตำรวจในพื้นที่กับชุดปฏิบัติการพิเศษ

เพื่อกดดันให้คนก่อเหตุออกมามอบตัว
แต่ก็ยังไม่สามารถบุกเข้าไปในบ้านได้

แล้วก็ต้องทำเรื่องเร่งด่วนก่อนก็คือช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ที่นอนอยู่ที่พื้นถนนนะฮะ
นาฬิกาเก้านาทีมีเสียงปืนดังขึ้นในบ้านนะครับ
ทางชุดปฏิบัติการพิเศษก็ใช้โดรนเนี่ยขึ้นบินสำรวจนะฮะ
ทั้งบ้านหลังเกิดเหตุที่คนร้ายอยู่แล้วก็
พื้นที่ใกล้เคียงเพื่อตรวจสอบว่าผู้ก่อเหตุมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
ซึ่งตอนนี้ก็ยังปิดล้อมพื้นที่อยู่นะครับ ค่ะ
จนมีเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัดเนี่ยฮะ

เป็นนักศึกษาที่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม
ซึ่งน้องก็โชคร้ายมากที่น้องก็เสียชีวิต

ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามคนนะฮะ

นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีผู้ก่อเหตุลงมาจากตัวบ้าน
แล้วมายิงคนแถวนั้นเจ็บไปอีกหนึ่งนะครับ
ลักษณะเป็นการยิงจากในบ้านแล้วก็ส่องยิงออกมาข้างนอก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเหลือคนเจ็บนะครับ

ยังมีเสียงปืนดังอยู่อีก
แล้วก็ยังบุกเข้าไปในบ้าน
ไปถึงตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้ ค่ะ ซึ่งร่างผู้เสียชีวิตก็ยังไม่สามารถนำออกมาจากจุดเกิดเหตุได้ด้วย ไม่รู้ว่าตอนนี้นำออกมาได้
ทีนี้ทีมข่าวก็ได้ข้อมูลจากคนในหมู่บ้านนะคะว่าก่อนที่นายอนุวัฒน์จะมาก่อเหตุในวันนี้เนี่ย
ก็มีอาการไม่ค่อยปกติมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะไม่ค่อยปกติที่ว่าก็คือช่วงบ่ายเนี่ย
เห็นไปจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกบ้านอยู่หลายรอบค่ะ
หลังจากนั้นก็สตาร์ทเครื่องเร่งเครื่องส่งเสียงรบกวนชาวบ้านเป็นแบบนี้ซ้ำๆหลายรอบเลย
นี่ค่ะเนี่ยอันนี้เหตุการณ์เมื่อวาน เห็นไหมจอดรถจอดหน้าบ้านแบบกึ่งจะขวางทางนิดๆนะคะ
เห็นไหมมอเตอร์ไซสีแดงอะ แล้วก็มาเดินเข้าเดินออกบ้านแล้วก็เร่งเครื่อง ครับ
เบิ้ลเครื่องอยู่แบบนั้น ทีนี้ช่วงค่ำค่ะเมื่อคืนนี้ ยังไม่หยุดนะคะอืม
เดินวนอยู่ในบ้านตัวเองไม่ใส่เสื้อ หยิบขวดน้ำจากรั้วบ้านของตัวเอง
นี่นี่หยิบขวดน้ำแล้วเครื่องเห็นไหม เครื่องใส่เพื่อนบ้านค่ะ
แล้วเดินวนเวียนอยู่ที่หน้าบ้านเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่ง
คืออาการแปลกอะ ไม่ยอมเข้าบ้านสักที
คนในหมู่บ้านก็ให้ความให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า
นายอนุวัฒน์จริงแล้วเนี่ยก็สร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้าน
ในหลากหลายรูปแบบอยู่บ่อยครั้ง ครับ นี่เมื่อวานนะ เมื่อวานค่ะ
พลาดโอกาสแต่จะไม่มีอีกแล้ว

มีที่ใส่ชื่อตัวเองแล้วก็บอกมรณะวันนี้

ดิ้นรนแทบตายสุดท้ายได้ตายกันทุกคน
นี่นี่อันนี้คือนี่คืออันนี้นะฮะ

สิบสอง อืมอ่าบอก
ยี่สิบสองมีนาก็คือวันนี้ไง

แล้วก็มีภาพบัตรประจำตัวผู้บริจาคร่างกาย
ระบุไว้วันที่หกกุมภาพันธ์แต่ไม่แน่ชัดเรื่องปีพศนะฮะ

มีข้อความแชทเหมือนแชทไปสั่งลากับระบายความในใจที่อัดอั้นกับรุ่นพี่คนหนึ่ง

แล้วก็ ช่วงสิบเจ็ดนาฬิกาฮะช่วงที่
เหตุการณ์ยังยังเคลียร์กันอยู่ที่หน้าบ้านนายอนุวัฒน์คนก่อเหตุอะ
โมงเย็นที่ตอนที่เขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดนี่คะ

รูปหนึ่งที่มีเนี่ยคลิปเนี้ย แล้วมี คลิปคติคำสอนอะ
เหมือนกับสอนให้ปลงยอมรับผิดกับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่ออะไรต่างนานาเนี่ย
บางทีเราก็อยากเนี่ยบางทีเราไม่ผิดเลย
แต่มีคนมาว่าเราผิดอย่างโน้นอย่างนี้ บางทีเราก็อยาก จะแก้นะบางทีเราก็ อยากจะ แก้นะอยากจะพูด

บางครั้งไม่พูดเลยดีกว่า บางทีเราไม่ผิดเลย แต่มี คนมาว่าเรา ผิดอย่างโน้นอย่างนี้ เดินเข้ามา ถึง เปลี่ยนจน
บางทีเราก็อยากจะแก้นะ อยากจะพูด บางทียิ่งพูดก็ยิ่งมีปัญหา
บางครั้งไม่พูดเลยดีกว่า ให้มันจบไปที่ใจเรา
แต่ตรงกันข้ามนะคะถ้าคลิปนี้บอกไม่พูดเลยดีกว่าให้มันจบไปที่ใจเรา

พี่ อุ๋ยเราก็ อยากจะแก้นะ อยากจะพู

นี่กระสุนนะเห็นไหม

วางอยู่บนฝ่ามือเนี่ยฮะ
พร้อมกับข้อความบอกหากชีวาดับสิ้นบนพระสุธาครั้นใด
บอกจะฝากบาดแผลให้กล่าวขานเนี่ยฮะ
ก็เลยไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะ

ใช้ข้อความเอาไว้เรื่องเวลาเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยน
นี่นิสัยก็ต้องเทียบเท่าไปกับวัยที่มีอยู่
แต่ล่าสุด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
เขาบอกว่าจะฝากบาดแผลให้กล่าวขานเหรอคะ

เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากล่าวขานจริง
คือตอนนี้มีคนถามเข้ามาแหละตกลง
คนก่อเหตุนี่เป็นอะไรบ้างก็ว่าเป็นอดีตทหารพราน
บ้างก็ว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ใช่ไหมคะ

อุทยานใช่ไหมเนี่ยมันมีภาพเนี่ย
คือเรื่องนี้เนี่ยอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
โดยบอกว่าตรวจสอบจากหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลาน

เคยเป็นลูกจ้างชั่วคราวพิทักษ์ป่าของทัพลาน
ช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อย
แต่เป็นการทำงานสั้นแค่สามเดือนเองค่ะ
แล้วคนนี้ก็ถูกให้ออกเพราะเข้ากับคนอื่นไม่ได้
ไม่พบประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือปัญหาทางจิตนะคะ ไม่มีประวัติไม่มีประวัติคือณณตอนที่อยู่ที่อุทยานก็ไม่มีประวัติแล้วก็ก็มีการ
ตรวจในเรื่องของยาเสพติดก็ไม่มีก็ไม่มี ในช่วงนั้นไม่มีแต่ว่ามีพฤติกรรมในลักษณะที่เอ่อมันก็เข้ากับคนไม่ค่อยได้ อืม แล้วมี ยังไงครับ พอจะยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหม ก็ก็ก็คือในรายละเอียดผมไม่ทราบแน่ชัดว่า รูปแบบมันเป็นแบบไหนแต่ว่า หัวหน้าอุทยานก็ยืนยันว่า
เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดคุยเข้าสังคมกับ เพื่อนร่วมงานได้
เป็นการให้ออกถูกไหมฮะ ใช่
ชาติจริงไม่ใช่ไล่ออกไล่ออกก็คือ ก็ดูแล้ว เนี่ยมัน ใช่ใช่ก็ขอ ก็คือให้เขาสมัครใจออกเอง
ให้เขาออกขอให้เขาออก แต่พฤติกรรมตั้งแต่นู้นนะหกสามนะก็เลยไม่รู้ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ